ผู้หญิงคนนี้หลอนหลอนที่ช่องแอร์

แต่เป็นกล้องช่องแอร์

คนที่ติดนะเชี่ยวชาญมากเลยนะเพราะว่า

แต่ที่มันแปลกใจคือนี่มันคือแอร์ในห้อง

เธองงไงว่าเฮ้ยมันมาได้ยังไงมาตั้งแต่เมื่อไหร่

ไม่มีใครสังเกตเห็นได้เลยนะกล้องจิ๋ว
แล้วดูสิคือจะต้องลื้อฝาครอบแอร์มาทั้งหมดเลยนะ
ไล่สายกล้องดูซิเฮ้ยสายมันไปติดตรงไหนมันต่อยังไง
จุดที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะคือมันซ่อนอยู่ในช่องแอร์
พอรื้อแอร์ออกมาเห็นไหมเจอเป็นสายไฟเนี่ย
แบบสายไฟเป็นเส้นยาวเขาก็ไล่ไล่สายไฟ
แล้วดูลักษณะกล้องที่มือขวาเห็นไหมคะที่นิ้วโป้งมันเป็นสีดำแบนเล็กเนี่ยคุณผู้ชม

มีสายไฟต่อเข้ากับสายไฟของตัวแอร์อีกทีนึง
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่หอพักในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด

ผู้เสียหายคนนี้เธอเราขอเรียกเป็นนางสาวเอละกันค่ะ
อายุยี่สิบหกปีเธอเช่าห้องนี้อยู่
แล้วพอเธอเจอกล้องเนี่ยเธอตกใจรีบแจ้งตำรวจ

ค่ะน่าจะประมาณ หลังปีใหม่
ปกติมีหนูคนเดียวที่จะเข้าห้องนี้ได้
ไหมล่ะคุณชิสา พอเป็นแบบนี้ก็เลยงงไง สิคะคุณ
คือเธออยู่ห้องนี้มาประมาณปีกว่าแล้วนะ
แล้วมีแฟนนุ่มมาหาบ้างเป็นบางวัน
แต่ว่าก่อนหน้านี้เธอก็เล่าให้ฟังพยายามที่จะนึกดูว่า
จากแฟนฉันแล้วมีใครอีกไหมที่เข้าห้องมา
ก็มีเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทเป็นช่างแอร์
แล้วเคยให้เขามาล้างแอร์ทำความสะอาดให้เมื่อหกเดือนที่แล้ว
ตอนนั้นที่เพื่อนมาเปิดล้างแอร์เนี่ยนะยังไม่เจอว่ามีกล้องซ่อนอยู่
ทีนี้ก็คิดว่ากล้องน่าจะมาติดหลังจากนั้น
แต่มันก็ยังไม่ได้มีหลักฐานไงว่า
ใครเป็นคนมาติดใช่ช่างแอร์ที่เป็นเพื่อนสนิทหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้
แต่ทีนี้ตำรวจบอกแบบนี้ว่าคนที่มาติดได้เนี่ย
จะต้องมีความรู้เรื่องช่างเพราะว่าเขาชำนาญเรื่องไฟฟ้าเลยแหละ
ไฟที่มาเลี้ยงกล้องตัวนี้มันเป็นไฟจากแอร์ไง
พอเปิดแอร์ปั๊บกล้องก็ทำงานก็อัดก็บันทึกทันที
แล้วตำรวจก็บอกว่าฝ่ายเจ้าของหอพักนะเธอเป็นผู้เข้าพักใช่ไหม
เจ้าของหอเนี่ยว่ายังไงเจ้าของหอบอกแบบนี้บอกว่าไม่รู้เรื่องเลย
แล้วมันไม่มีความจำเป็นด้วยจะต้องไปติดกล้องในห้องนี้
เพราะว่าเจ้าของหอพักเนี่ยเขาก็มีลูกสาวสองคน
คือไม่มีผู้ชายในบ้านเอาง่ายเจ้าของหอเป็นผู้หญิง

จะไปแอบดูทำไมมันก็ไม่ใช่เรื่องถูกไหม
ทีนี้ทางหอพักเอง
เขาก็ต้องการให้ตำรวจตรวจสอบที่มาที่ไปของกล้องให้ชัดเจน

พอคนมันพูดปากต่อปากไปเฮ้ยหอนี้นะมีกล้องติดอยู่ที่แอร์ด้วยใครจะกล้ามา เช่าหออยู่เออทีนี้จากการสืบสวนเนี่ยนะคะก็ทราบว่าผู้เสียผู้เสียหายเนี่ย เช่าห้องนี้อยู่เมื่อก่อนหน้านั้นเนี่ยคือเคยอยู่กับแฟนเก่านะ เสียหาย ไปนะคะ
แล้วแฟนเก่าทำงานกับหน่วยติดตั้งโทรศัพท์
ติดตั้งอินเตอร์เน็ตแห่งหนึ่งในร้อยเอ็ด
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เลิกรากันไปประมาณสักห้าเดือนได้
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็มีแฟนใหม่ประมาณ สองถึงสาม เดือน
แล้วปรากฏว่ามีการติดตั้งกล้องในช่องแอร์ ตอนนี้เหมือนมีผู้ต้องสงสัยหลายคนเหมือนกันนะ เออ เออ ครับ มีแฟนเก่าหนึ่งละ มีแฟนใหม่สองละมี ช่างแอร์ที่เป็นเพื่อนสนิทสามเออทีนี้ในสามคนนี้เป็นคนที่เคยเข้ามาในห้องห้องนี้ดังนั้นชุดสืบสวนค่ะ อืมอา
ก็ต้องไปเร่งตรวจสอบตรวจหาพวกดูรอยนิ้วมือแฝงต่าง
แล้วก็ต้องส่งกล้องไปให้คนที่เชี่ยวชาญด้านอิเล็กทรอนิกส์ตรวจสอบ
คิดว่าสองอาทิตย์ค่ะคุณผู้ชมสองอาทิตย์จะทราบผล
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเพิ่มเติมเรื่องนี้ด้วยนะ

ผีอะไรผีลามกผีโรคจิตเนี่ยอยู่ในช่องแอร์นะฮะ
ติดตั้งกล้องไว้แบบนี้แอบถ่ายนะครับ
ไม่รู้ใครเป็นผู้ไม่ประสงค์ดีแหละคุณผู้ชม
แต่ว่าก็ต้องจับตัวให้ได้นะคะเพื่อความสบายใจ